คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงหนุ่มฮอตที่ครองใจสาวน้อยสาวใหญ่ทั่วทั้งประเทศ
ณเวลานี้แล้วก็ได้ตำแหน่งสามีแห่งชาติ สองพันสิบแปด ไปครอง
ต้องยกให้กับบอสวสินหรือว่าฟิล์มธนพัฒน์นะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองฮอตมาก
คิวเนี่ยแน่นเอียดเลยนะคะแต่ว่าพี่แจ๊กกะรีนของเรามีความสามารถสูงมากค่ะ
ไปฉกตัวเอาไปฉกตัวหนุ่มฟิล์มเนี่ยมาเปิดใจมาร่วมพูดคุยกับเรา
ทุกประเด็นที่มีที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นดราม่า
เขาว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
นาแบบมารับจ๊อปสัมภาษณ์พิเศษนะคะบอส
แค่นี้ก่อนนะคะ เอ้า อ่านี่บอสนี่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แล้วเมื่อกี้ใครโทรไปอะคะ ผมเองครับ
ว่าคุณใจโทรจิตหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้เลยครับ นี่ค่ะน้องฟิล์ม ธนภัทรนั่นเอง ครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังฮอตมากเป็นสามีแห่งชาติ สองพันสิบแปด ว่างั้นเลยแล้วฮะ
นี่คือไข่นะคะ ไข่ซึ่งมีคำถาม จากแฟน ละคร คุณเนี่ยแหละเออนะคะ เป็นคำถามเด็ดๆค่ะคำถามแรกนะคะ ไข่อะไรฮะ ไข่อะไรฮะ อ๋ อเป็นแบบนี้ นี่เองครับ

ก็ รู้สึกดีครับ รู้สึกดี ที่ทุกคนชื่นชอบกับผลงานของเรา อ๋อ
ค่ะอืมอะคำถามที่สองต่อเลยค่ะ

หรือคนรู้จักที่ชีวิตรักไม่ราบรื่น
แบบพี่บีน้ำทิพย์ในละครนะคะ

แล้วเราไม่ใช่คนผิด

ที่จะได้เจอคนใหม่คนที่ดีกว่า

เห็นหล่อเนี๊ยบในละครชีวิตจริงชอบทำอะไรนี่
ไม่ว่าจะออกกำลังกายเลี้ยงสัตว์หรือฟังเพลงไหมคะ
เวลาว่างก็จะเป็นคนที่ชอบเข้ายิมฮะ
จะใช้ เวลาเป็นคนที่สามารถใช้เวลาอยู่ในยิม ค่ะ

อืม ชอบผู้ หญิงครับ แซวเล่นเอ่อ
ถามที่สี่ค่ะ เป็นคำถามที่กลัวคำตอบสุดๆ
ตอนนี้มีสาวรู้ใจหรือยังคะในหรือนอกวงการ
ก็ยังไม่มีเป็นแบบชัดเจนขนาดนั้นก็มีเข้ามาคุย
คุย อ๋อแต่ดิฉันเห็นคุณให้สัมภาษณ์ว่าคุณคุยหลายคนหล่อเลือกได้

ตอนนี้ชัวร์ ตอนนี้ชัวร์

ไม่มีค่ะก็แบบก็มีเข้า แต่มีคนเข้ามาคุย ค่ะ

จากคนทางบ้านประชาชนไทยรัฐทั้งหมด
โชว์หุ่นล่ำหน่อยในโซเชียลพูดถึงหนักมาก
อันนี้ผมว่าเอาไปติดตามดูในละครดีกว่า

อาจจะได้เห็นหรือไม่ได้ เห็นไม่รู้ คือ
คนที่จะมาเป็นเมีย สองพันสิบแปด ของตัวจริงคุณฟิล์มอะ
มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
อันนี้ไม่มีคุณสมบัติตายตัวขอแค่ เข้ามาคุยแล้วเรา
มันทำให้เรามีความสุขกับการเป็นตัวเองแล้ว
แล้วเขาเข้าใจเข้าใจงานของเราจริงๆเราก็โอเค
ส่วนมากจะชอบผู้หญิงที่แบบแก่กว่าแต่ว่า
แก่กว่าออฟฟิศดิฉันเยอะมากเลยนะ

ฟิศดิฉันเยอะมากเลยนะ

ไม่ได้เหรอ ต้องให้แม่ไปขอไหมอะ
โอ๊ยเรา น่ะ คือ ชอบผู้หญิงที่ขาวๆตาโตๆมีแก้มหน่อย

เอาเป็นว่าก็วันนี้ขอบคุณน้องฟิล์มมากนะคะ
แล้วก็ติดตามแฮชแท็กเมีย สองพัน สิบแปด ต่อไปนะคะมา สิบแปด

โอ้ ทำไมพี่แจ๊คต้องเล่นเบอร์ใหญ่เบอร์แรงขนาดนี้

แทบทุกครั้งจะต้องมีหนุ่มหล่อแบบนี้

เขาจับมือกันกี่ครั้ง

รวมไปถึงเมื่อกี้ที่ซบอกกันด้วย
คืออะไรมันจะต้องเล่นเบอร์ใหญ่เบอร์แรงขนาดนี้

นะคะตอนนี้ก็ลบคำบอกว่าเขาเป็นเกย์เนี่ย

เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าสเปคสาวเป็นยังไง

มาเลยอายุมากกว่าด้วยอย่ายอมรับเลย
แก่แล้วค่ะ นะคะ
แต่อาจจะไม่ใช่แถวออฟฟิศเรานะคะ

อันนี้ก็เป็นความน่ารักนะคะที่พี่แจ๊กกะลีนนะ